กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะมาตรวจสอบเรื่องราวในโลกโซเชียลกันหน่อย
มีหลายคลิปหลายเรื่องนะที่ต้องมาคุยกันเช้าวันนี้
ใช่ค่ะเรื่องสองเรื่องแรกเนี่ยเกี่ยวกับตำรวจนะคะ
ไปดูเรื่องแรกกันก่อนเลยสำหรับหญิงสาวคนหนึ่งเขาไปถ่ายรูปนายตำรวจนายหนึ่ง
แล้วก็มาโพสต์ลงใน Facebook นะคะ แต่ว่าเขียนแคปชั่นในเชิง
เหยียดว่าตำรวจหน้าดุจะเป็นยังไงติดตามกันค่ะ
นี่เป็นภาพจาก เฟซบุ๊ก ของหญิงสาวรายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ภาพตำรวจนายหนึ่ง
ภาพนี้แหละ แล้วก็มีคำพูดที่เขียนดูถูกหน้าตาของตำรวจนะคะ
ระบุว่าตำรวจเป็นมิตรกับประชาชน แต่นี่มันพันธุ์อะไร อื้อหือ ตัวนี้แหละ
คำคำนี้แหละมันพัน อะไรนะคะ แล้วก็ฟ้องด้วยภาพอืม
ผู้คนก็ต่อว่าถึงพฤติกรรมที่ดูถูกรูปลักษณ์หน้าตาของตำรวจนายนี้มาเป็นจำนวนมากนะคะ
หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนเพจ Facebook ตำรวจไทยสู้ๆ
ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงค่ะว่านายตำรวจในภาพนี้เนี่ย
อย่าดูแค่หน้าตาแต่ว่าให้ดูที่หัวใจค่ะ
พร้อมกับบอกว่าภาพนี้เป็นภาพของร้อยตำรวจโทปราโมทตระกูลวังทอง
รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะ
ตัวจริงท่านเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนตำรวจและชาวบ้าน
ต้องสัมผัสจริงๆแล้วจะหลงรักค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลได้เดินทางไปยังสภ.เมืองตรังนะคะ
แล้วก็ได้พบกับร้อยตำรวจโทปราโมท
ซึ่งก็ได้เล่านะคะว่าภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นการประชุมประจำเดือนของสถานีตำรวจภูธร
ก็มีตำรวจได้ถ่ายภาพแล้วก็นำไปโพสต์ในกลุ่มสภ.เมืองตรังค่ะ เป็นกลุ่มวงใน
แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าภาพหลุดไปได้ยังไง
ลูกชายเห็นโพสต์ของผู้หญิงคนนี้ตกใจค่ะ
ก็เลยโทรกลับมาบอกว่าพ่อไปทำอะไรผิด
เขาถึงมาว่าพ่อแบบนั้นให้เอาเรื่อง
แต่ นายตำรวจนายนี้นะคะก็รู้สึกว่า
เอ๊ก็เราไม่เขาก็เข้าใจนะคะ บอกว่าเราไม่ได้ทำความชั่วอะไรเลยให้อภัยเขา
โดยร้อยตำรวจโทปราโมทนะคะก็ยังฝากถึงการใช้สื่อโซเชียล
ที่สร้างความเสียหายให้คนอื่นไว้ด้วยไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ

โพสต์ภาพหรือว่าข้อความอะไรต่างๆที่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น
ซึ่งทำให้เขาเสียหายมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับ

นะครับ ขึ้นโรงขึ้นศาลคนที่โพสต์ไปก็ได้อะไรครับ
ได้รับความเสียหายทันทีก็ต้องเสียเวลาในการขึ้นโรงขึ้นขึ้นศาล
ด้านหญิงสาวผู้โพสต์เฟซบุ๊กดูถูกตำรวจนายนี้นะคะ
ก็ได้โพสต์เป็นคลิปวิดีโอขอโทษค่ะก็อัดมาขอโทษอย่างเป็นทางการนะคะ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่เดินทางไปขอโทษซึ่งทางร้อยตำรวจโทปราโมท
ได้อบรมตักเตือนไม่เอาความแล้วก็ให้ข้อคิดในการใช้สื่อโซเชียล

ต้องอย่าลืมนะคะว่าอินเทอร์เน็ตกับโลกโซเชียลเนี่ยเขาเอาไว้เชื่อมโลก เชื่อมคน
ซึ่งในที่นี้คนที่เราอยากและไม่อยากเชื่อมมันก็ถูกเชื่อมถึงต่อกันหมด
เพราะฉะนั้นพิมพ์อะไรไปมันสะท้อนถึงทุกคนหมด
ทุกคนเห็นหมด พอไปดูถูกรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยคือมันไม่ได้กระทบแค่คนสองคนเนี่ย
คนในครอบครัวลูกชาย อันนี้น่าตกใจมาก
ลูกชายเห็นโพสต์แล้วก็โทรหาพ่อว่าพ่อทำอะไรผิดทำไมเขาโพสต์ว่าพ่อแบบนี้เนี่ย
เฟื่องว่าจริง ๆ แล้วอะ เขาอาจจะแบบสนุกสนุกหวังยอดไลค์หวังเฮ้ยใช้คำนี้โหมันกระแทกใจ วัยรุ่นนะค่ะ ทุกคนน่
หวังสนุกทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าคุณสนุกแล้วเขาสนุกไหม
ใช่นะคะก็ฝากเตือนเอาไว้ขอโทษขอโพยกัน
ครั้งนี้มีการให้อภัยกันก็ถือว่าจบด้วยดี
แต่ว่าอย่าให้เกิดกรณีนี้ขึ้นกับใครอีกเลยนะคะ
นายตำรวจท่านนี้แกก็ใจดีนะไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร

ถามว่าหน้าตาดูดุจริงไหมดูดุจริง
คือเห็นแล้วก็อาจจะกลัวแต่ว่าไม่แน่นะ
คนขับรถไปเจอในตำรวจท่านนี้เป็นตำรวจจราจรใช่ไหมล่ะ

ขับรถระมัดระวังหน่อยดีกว่านายตำรวจท่านนี้ดูน่าดุ
ก็เป็นข้อดี แต่ใจดีนะ น่า น่าดู
หวานอย่างนี้ใจดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
นี่ ยิ้มสิคะ ยิ้มมุมปาก
ด้วยการยกมุมปากข้างใดข้างหนึ่ง